กรณีลูกสาวก่อเหตุฆ่าแม่
ซึ่งแม่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วย

ลูกสาวก็บอกว่าที่ทำไปเป็นเพราะว่าเครียด
รวมถึงบอกด้วยว่ามีการดื่มสุรามาก่อนที่จะก่อเหตุค่ะ
รองสารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้าน
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาก็ได้นำตัวนางโสพิษเสริมสุข

เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
หลังจากที่ทำร้ายแม่แท้เสียชีวิต
โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดที่เกิดเหตุค่ะ
เจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าแม่ตัวเองจริง
หลังจากที่ได้รับแม่มาเลี้ยงดูได้ประมาณสามปี
โดยที่แม่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ซึ่งตัวเธอเป็นคนงานก่อสร้างมีรายได้น้อย
แล้วก็ต้องคอยหาเงินไปรักษาแม่อยู่บ่อยครั้ง
ทีนี้มาช่วงสองปีหลังค่ะผู้เป็นแม่มีอาการหนักขึ้นรุนแรงขึ้น
ก็เลยทำให้ลูกสาวเครียดประกอบกับวันที่เกิดเหตุ
เกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายน
ก็คือ ยี่สิบสาม เมษาวันนั้นเธอได้ดื่มสุรา
เมาขาดสติจึงก่อเหตุขึ้นนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หนีไปตามที่ต่างค่ะ
แล้วก็ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับกลุ่มได้ที่กรุงเทพ
จริง ตอนทำหนูเมาหนูกินเหล้าที่ก่อสร้างไปแล้วก็ไปกินที่ ตอนทำน่ะเมายังไม่รู้
ทษแม่หนูก็ทำบุญให้แม่ทุกวันใส่บาทซื้อสังฆทาน

ขอให้หนูได้เกิดเป็นลูกแม่อีกถึงหนูจะทำไม่ดี

สารภาพเสียงสั่นนะคะแล้วก็บอกว่าที่ก่อเหตุไปเนี่ย
คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นความจริงหรือความฝัน
แล้วก็พอเห็นข่าวก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ทีนี้ก็ไปได้สามีทำงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะคะ
แล้วก็เจ้าตัวก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยากที่จะเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
แต่ขอเจอหน้าลูกสาวที่อยู่ต่างจังหวัดก่อน
แต่ทีนี้ถูกตำรวจชุดสืบสวนจับ
ขณะที่นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายบุพการี
จนเป็นเหตุให้บุพการีถึงแก่ความตาย
ก่อนที่จะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนรับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ